หนุ่มออฟสุพนัทพ่อกระรอกน้อยของดิฉันนะคะ
ตั้งแต่เปิดตัวไปว่าเออตอนนี้มีหวานจงหวานใจตัวจริงอย่างน้องธัญญาอาสยามแล้วต้องบอกว่าก็ยังคงเนื้อหอมนะ น้องก็เด็กแต่ว่าพี่ก็ยังรักเหมือนเดิมนะคือหลังจาก น้องเด็กเนาะ
ที่เขาประกาศออกสื่อว่าคนนี้ผมรักจริงพร้อมเดินหน้าจีบจนในที่สุดก็ประกาศสถานะแล้วนะคะตอนนี้เลื่อนขั้นมาเป็นแฟนเรียบร้อยแล้วจ้า
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่อยากจะออกตัวแรง
เพราะเกรงใจแฟนคลับของฝ่ายหญิง
แต่ตอนนี้ถือว่าผ่านด่านแฟนคลับได้ในระดับหนึ่งแล้ว
ส่วนช่วงหลังที่เจ้าตัวหันมาทำธุรกิจกล้วยตากแบบเป็นจริงเป็นจัง
เป็นเพราะว่าหาเงินเตรียมแต่งหรือเปล่า
เราไปฟังกันหน่อยจ้า เป็นแฟนกันแล้ว ครับครับก็เป็นช่วงที่ทนไม่ไหวทนไม่ไหวนะ ทนจะเก็บต่อไปไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะไปไหนมาไหนกับ
กับเขาได้อย่างสบายใจ
คนจะได้ไม่สงสัยกันแล้วก็มองไปผิดทางอะไรอย่างนี้
จะได้รู้ไปเลยว่าโอเคเราตามเขาแบบนี้เพราะว่าเราสนใจ
แล้วก็อยากดูแลเขาในเบื้องต้นนี้จริง
แต่กับน้องผมห่วงเยอะในช่วงแรก
กลัวมากที่แบบถ้าใครรู้เข้ามาจะเป็นยังไง
แฟนคลับน้องเขาจะรู้สึกไหม
คงจะมีกลุ่มที่อยากจะให้น้องทำงานของเขาอย่างเต็มที่จริง
โดยที่โดยที่ไม่มีผมก็มีนะ

เข้าใจมากเพราะเมื่อก่อนแฟนคลับห่วงผมมาก
แล้วถ้าอีกห้าหกปีเรายังเหมือนเดิมยัง

โอ้โหดูจากการให้สัมภาษณ์ต้องบอกว่าหนุ่มอ๊อฟเนี่ยใจเต็มร้อยนะมีความจริงใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
และที่สำคัญคือเขาไม่ได้บอกว่าจะมาคบกันแบบปุบปับปุบปับเขาค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้แฟนคลับก็รับได้แหละเข้าใจ
คู่นี้ก็งึกงึกงักงักกันอยู่นานแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เป็นแฟนกันแล้วขอให้ happy happy นะคุณผู้ชมค่ะ